เอาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ อายุน้อยลงเรื่อย
เด็กชายอายุสิบสี่พาเพื่อนยกพวกบุกไปบ้านของแฟนน้องสาว
น้องสาวอายุสิบสามคือน้องโทรบอกพี่ช่วยหนูด้วยเนี่ย
โดนแฟนทำร้ายร่างกายพี่ก็ไปเลยนะพี่อายุสิบสี่
ไปถึงบ้านแฟนนุ่มของน้องสาวที่อายุสิบหกถือปืนไปข่มขู่เลยค่ะ
ไปถึงหน้าบ้านคืออายุสิบสี่เอาปืนมาจากไหนแล้วเอาปืนไปข่มขู่
เห็นบอกว่าในคลิปเนี่ยได้ยินเสียงดังแกรก ไม่รู้ว่าลั่นไกลหรือว่าขึ้นไกล
ลองไปดูนะคะวงจรปิดจับภาพไว้ได้

ดังปั้งเนี่ย เออเนี่ยค่ะกล้องวงจรปิดหน้าบ้านของ น้อง
ใช้คำว่าเต้แล้วกันไหนชื่อมันขึ้นแล้วอะเนาะ อืม
ของในเต้อายุสิบหกปีนะคะที่อำเภอศรีบรรพฤษจังหวัดพัทธลุงสี่ทุ่มห้าสิบแปดนาที
สามสิบมกราคมบันทึกเหตุการณ์ที่พี่ชายวัยสิบสี่ปี
แล้วก็น้องสาววัยสิบสามปีบุกเข้ามาหาที่บ้านซึ่งตัวแฟนสาวเนี่ยพยายามที่จะห้ามแล้ว
ห้ามพี่ห้ามน้องไม่ให้เข้าไปหาในเต้แต่ฝั่งน้องสาวก็ตะโกนด่า
พี่ชายก็ชักปืนออกมาขู่ในเต้เห็นท่าไม่ดีก็หลบเข้าบ้าน
แล้วก็มีเสียงดังปั้งขึ้นหนึ่งครั้งอะค่ะเขาเข้าใจว่าคู่กรณียิงปืนใส่
ก็เลยโทรแจ้งตำรวจสภศรีบรรพฤษเข้าช่วยเหลือนะคะ
เราส่งคุณจ๋าแจ่มสีลงพื้นที่บ้านหลังเกิดเหตุนะคะ สภาพคือเห็นว่า
กระจกประตูหน้าบ้านเนี่ยมันร้าว คุณจ๋าได้คุยกับนายเต้นะคะ
เขาบอกว่าก่อนหน้านี้รู้จักกับน้องเจนเจนอายุสิบสาม
รู้จักกับเจนผ่านเฟซบุ๊คได้ไม่ถึงเดือนก็คบเป็นแฟนกันเลย
ซึ่งเจนเนี่ยก็แวะเวียนมาหาที่บ้านเขาสามครั้งส่วนเขาก็ไปเที่ยวบ้านเจนที่นครศรีธรรมราชหนึ่งครั้ง
จน ยี่สิบแปด มกราคมที่ผ่านมาเจนเนี่ยย้ายมาอยู่กับเขา
สี่ทุ่มวันที่สามสิบมกราคมเจนบอกว่าจะกลับบ้านและให้เพื่อนกับน้องสาวมารับ
ก็เห็นว่าเออดึกแล้วแล้วเข้าใจว่าเจนอยากออกไปเที่ยวเล่นมากกว่ากลับบ้าน
ก็เลยไม่ให้กลับเจนโมโหก็เลยทะเลาะกันตัวเขาเองเนี่ยพลั้งมือเขาใช้คำนี้นะ
เขาพลั้งมือตบปากเจนไปหนึ่งครั้งจนปากแตก แล้วเจนก็เลยโทรไปขอความช่วยเหลือจากญาติ
และเพื่อนบอกว่าถูกทำร้ายร่างกาย แล้วก็เป็นอย่างที่เห็นนะคะ
พี่สาวน้องเอ่อพี่ชายกับน้องสาวเจนพร้อมกับพวกกับเพื่อนเนี่ย
ก็เลยบุกมาที่บ้านเต้เลยนะคะ
ตึงปรับปักไปเลยตาไม่ดีนะครับผมวิ่งเข้าไปในห้อง

หลังเกิดเหตุนะคะเขาบอกเขาก็พยายามโทรหาแฟนสาวผ่านทางเฟซบุ๊ก
เพราะก็รู้สึกเป็นห่วงแต่คนที่รับสายเป็นพี่ชายค่ะ
แล้วก็บอกว่าถ้ามึงอยากได้ตัวแฟนมึงกลับมึงก็ออกมา
แต่มึงจะไม่ได้กลับบ้านอีกนะโอ้ใครจะกล้าออกไปล่ะทีนี้
เขาบอกเขาก็เลยไม่กล้าออกไปอะค่ะจนกระทั่งเช้าวันที่สามสิบเอ็ดมกราคม
เขาเลยโทรไปบอกเลิกกับเจนเลยเจนก็ตกลง
คุณจ๋าเลยถามว่าแล้วถ้าน้องเขามาง้อจะกลับไปคืนดีไหม
ฝ่ายชายบอกไม่กล้ากลับไปแล้วครับผมกลัวจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก
และหลังจากนี้เขาจะเดินหน้าดำเนินคดีกับพี่ชายของอดีตแฟนด้วย
ล่าสุดก็ไปให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนมาแล้วนะคะ
เราก็เลยเดินทางไปถามฝ่ายหญิงบ้าง
คุณจ๋าไปที่บ้านของเธอที่อยู่ในตำบลเกาะขันอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราช
เธอบอกว่าขอไม่ให้สัมภาษณ์แต่ว่าก็ให้ข้อมูลกับคุณจ๋าสั้น
ว่าพี่ชายไม่ได้ใช้ปืนยิงขู่อดีตแฟนแต่ปาก้อนหินขู่เพื่อพาเธอกลับบ้าน
ส่วนพ่อของฝ่ายหญิงเนี่ยก็บอกกับคุณจ๋าว่าที่ผ่านมาลูกสาวไม่ค่อยได้อยู่บ้าน
เขาเองก็เพิ่งรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นเหมือนกัน
ก็ไม่รู้เลยว่าลูกสาวเนี่ยไปอยู่กับแฟนที่จังหวัดพัทลุง แล้วก็ไม่รู้จักกับตัวพี่ชายที่ว่านั้นด้วย ครับ
กลายเป็นว่าพ่อบอกพ่อไม่รู้จักพ่อมีลูกสาวคนเดียว

สืบสวนกำลังเก็บหลักฐานแล้วก็ติดตามตัวเยาวชนที่ปรากฏในวงจรปิด

เบื้องต้นพบว่าไม่มีการใช้ปืนยิงจริง
แต่เป็นการปาก้อนหินใส่เพื่อข่มขู่
เดี๋ยวตำรวจก็จะมาตรวจสอบดูด้วยนะคะ
ว่าตกลงแล้วเนี่ยเรื่องราวมันเป็นอะไรยังไงแบบไหนกันแน่
แล้วก็เดี๋ยวจะมีการดำเนินคดีตามขั้นตอนต่อไปค่ะ